หลายคนอยากรู้ว่า อดีตพระกรัญญาหลังจากที่ ถูกจับให้ศึกนะครับแล้ว ก็มีการสั่งให้ปิดสำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญแล้วเขาเป็นยังไง ค่ะ
อดีตพระกรรณญาเนี่ยหลังถูกจับศึกแล้วก็ดำเนินคดีข้อหาแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์แล้ว
เมื่อวานนี้ไปให้ปากคำกับตำรวจ
แล้วเขาก็กลับไปที่สำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญนั่นแหละครับ
มีการปลดป้ายออกแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับแต่ก็ยังมีนะครับคนที่เลื่อมสายศรัทธา
ในหลักคำสอนของเขาในตัวเขาไปปฏิบัติธรรมอยู่
ที่คุณผู้ชมเห็นผ้าคุมสีรุ้งอยู่นี่แหละฮะ
นายกรรณญาอินทนูหรือว่าอดีตพระกรรณญาอายุห้าสิบเก้าปี
เขาเป็นอดีตหัวหน้าที่พักสงฆ์เนื้อนาบุญบ้านกอกหวานตะบนโพศี
อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกด
เสื้อกางเกงสีรุ้งครับแล้วก็มีผ้าสีรุ้งคลุมไหล่อยู่ด้วย
สวมรองเท้าแตะไปที่สพปรางกู่ครับ
เพื่อให้พนักงานสอบสวนนั้นสอบปากคำเพิ่มเติม
หลังจากคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษมีมติสงฆ์เป็นที่สุด
ให้พระกรรณญาลาศิกขาขาดจากความเป็นพระฝ่ายธรรมยุทธ์
และสั่งปิดที่พักสงฆ์เนื้อนาบุญ
หลังจากตรวจสอบคำสอนแล้วนะครับเห็นว่า
ไม่เป็นไปตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า
และเป็นอันตรายต่อพระศาสนาถูกจับศึก
ดำเนินคดีข้อหาแต่งกายเรียนแบบสงฆ์
เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็มีการได้รับการประกันตัว
ไปในวงเงินสองหมื่นบาท
โดยนายกรรณญาไม่ให้ข้อมูลใดกับสื่อมวลชนนะครับ
แล้วก็กลับไปที่สำนักสงฆ์เมื่อเวลาบ่ายสี่โมงเย็น
ขณะที่สังเกตนะครับที่สำนักสงฆ์เนี่ยนะฮะ
ลูกศิษย์ก็ปลดป้ายชื่อวัดป่าเนื้อนาบุญลงแล้วนะครับ
แล้วก็หลังจาก คณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกด
มีคำสั่งให้ปิดที่พักสงฆ์แบบนี้เนี่ยเหลือเพียงป้าย
แม่ธรรมบดีบารมีโพธิญาณคู่นะครับส่วนทางเข้าก็มีการเอาท่อเหล็กมาวางขวางทางเอาไว้
แต่แต่ยังมีถังน้ำที่ใช้ฝึกมุดน้ำดับวิญญาณตั้งอยู่นะครับคุณผู้ชม
ซึ่งเมื่อนายกรรณญาเข้าที่พักก็เก็บตัวเงียบครับ
ลูกศิษย์ก็ออกมาบอกว่า ท่านกรรณญาท่านเหนื่อยต้องการพักผ่อน
ขณะที่ภายในบริเวณดังกล่าวนะครับ
ก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่ยังศรัทธาในตัวนายกรรณญาอยู่เนี่ย
มาปฏิบัติธรรมอย่างเงียบๆฮะ
คุณหมอสุรเดชชวเดชนะครับ
ท่านนี้เป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกด
บอกว่าไอ้หลักคำสอนเกี่ยวกับเรื่องการดำน้ำในถังเนี่ยนะฮะ
เพื่อฝึกจิตให้บรรลุอริยะ
แล้วก็ยังสามารถรักษาโรคภัยแค่เจ็บต่างเนี่ย
ท่านชี้แจงเป็นส่วนๆไป ชี้แจงชี้แจงในหลักวิทยาศาสตร์ท่านบอก ค่ะ
การดำน้ำจริงมันมีข้อดีเป็นการฝึกปอด
ความแข็งแรงของปอดนะครับฝึกการหายใจ
คือการใช้น้ำเนี่ยมีการใช้เพื่อบำบัดการบาดเจ็บของนักกีฬาก็ได้
ท่านอาจจะเคยเห็นนักกีฬาไปเดินอยู่ในถังน้ำใหญ่นะครับ

แต่ถ้าจะบอกว่าดำน้ำเพื่อรักษาโรคภัย
โดยเฉพาะโรคโควิดแล้วก็ทางการแพทย์ยังไม่มีผลยืนยัน

ทางสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกดท่านรับเรื่องนี้เอาไว้แล้วนะครับ
และสั่งการให้สาธารณสุขอำเภอโรงพยาบาลชุมชน

ไอ้การนำถังน้ำที่ใช้ร่วมกันแบบนี้
แน่นอนครับเราท่านมันจะติดเชื้อกันได้นะครับ